ตอนนี้สามารถกระจายไปยังทั่วประเทศได้เพิ่มมากขึ้นครับ
เพราะปรายศนีย์ไทยมีการนำศักยภาพเรื่องของโลจิสติกมาปรับใช้
ติดตามจากรายงานของคุณจีรภาสุริสุขครับ
ใบทองเก้าใบไม้มงคลที่มีร่องลายสวยโดดเด่นชัดเจน
นำมาผ่านกระบวนการชุบโลหะ
แปลสภาพเป็นใบไม้ชุบทองคำขาวประยุกต์เป็นเครื่องประดับชนิดต่าง
ทั้งจี้และเข็มกลัด ดูสวยเก๋ไม่ซ้ำใคร
ที่ชุมชนขายผ่านทางระบบขายสินค้าออนไลน์
โดยร่วมกับการจัดส่งของปรายศนีย์ไทย
ปรายศนีย์ไทยจัดโครงการนำร่องเที่ยวสวนพึ่งบึงไปปรายศนีย์
เพื่อกระจายสินค้าจากชุมชนไปยังที่ทำการปรายศนีย์กว่า หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศ
เพื่อให้สินค้าเหล่านี้ได้ส่งออกไปขายยังทุกพื้นที่ในประเทศอย่างรวดเร็ว
ที่สำคัญยังมีแผนลดค่าจัดส่งราวร้อยละยี่สิบด้วยค่ะ
ไปรษณีย์ไทยเนี่ย เป็น หน่วยงานของรัฐที่มีจุดแข็งในเรื่องของการมีเครือข่ายครอบคลุมทั่วประเทศ
แล้วเราก็ใกล้ชิดชุมชนมากว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี
จุดแข็งตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าชุมชนไหนเนี่ยเขามีศักยภาพแบบไหน
หลายชุมชนของประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพในการผลิตสินค้า
แต่ว่าเขาเป็นชาวบ้านเขาผลิตแล้วเขาไม่จะขายที่ไหน
ถ้าเขาผลิตมาแล้วเขาขายในชุมชนเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว

ก็เอาสินค้าของเขาเนี่ยมาจำหน่ายผ่านช่องทางไปรษณีย์ไทย
ส่วนฐานดูดกลิ่นที่ปั้นเป็นตุ๊กตาสัตว์หลากหลายแบบของกลุ่มปั้นดินไทยประดิษฐ์
ทีจำหน่ายเฉพาะร้านค้าบางแห่งในอำเภอสวนพึ่ง
ที่ทำยอดขายได้ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
เชื่อว่าการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นยอดขายเพิ่มขึ้นถึงร้อยละยี่สิบค่ะ
ปกติเราแค่ผลิตแต่เราไม่มีที่กระจายสินค้ามันก็ทำให้เราต้องหยุดการผลิตแล้วกลุ่มเราก็จะเล็ก
ตอนนี้ทำให้กลุ่มใหญ่ขึ้นเพราะว่าเราสามารถผลิตได้เยอะขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากส่งเสริมการกระจายสินค้าของชุมชน
โครงการนี้ยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยอีกทางค่ะ
เพื่อนำไปประทับตาจากร้านค้าและจุดบริการที่เข้าร่วม ยี่สิบ แห่ง
เพื่อนำไปใช้เป็นส่วนลดในการเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของอำเภอสวนผึ้งค่ะ
ด้วยความสูงราว เจ็ด เมตรทำให้ตู้ไปรษณีย์แห่งนี้กลายเป็นตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
แล้วก็กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสวนผึ้ง
หวังดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนที่แห่งนี้ค่ะ
แถมตู้ไปรษณีย์นี้ก็ยังสามารถใช้งานได้จริงส่งจดหมายได้เลยค่ะ
ไปรษณีย์ไทยนำศักยภาพด้านโลจิสติกส์มาต่อยอดนโยบายของภาครัฐ ที่มุ่งส่งเสริมและสนับสนุนการค้าขายผลิตภัณฑ์ของชุมชน ผ่านเครือข่ายออนไลน์
โดยจะรับหน้าที่เป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าของชุมชนและการท่องเที่ยว
และเตรียมลงทุนราว หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อพัฒนาด้านไอที เพื่อยกระดับคุณภาพและการให้บริการที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน